เรื่องคุณผู้ชมยังจำได้ไหมคะกับภาพแห่งความประทับใจ
ที่มีสองนักท่องเที่ยวเขาไปติดโครนอยู่กลางพื้นที่กว้างเลย
แล้วก็มีชาวประมงคนไทยคนหนึ่งไปช่วยทั้งสองคนเอาไว้
โดยนอนคว่ำลงให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเหยียบหลังเขาให้พ้นจากโครนขึ้นมา

หลายคนน่าจะยังจำกันได้นะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยโอ้โหเขาได้รับเสียงชื่นชมเยอะมาก
ได้รางวงรางวัลได้ประกาศกันไปด้วย
แต่ทีนี้จากเหตุการณ์นี้แหละค่ะ
ที่เขาให้นักท่องเที่ยวทั้งสองคนเหยียบหลังเขาเพื่อให้พ้นจากโครนดูด

หลังเขาเนี่ยเกิดปวดเรื้อรังค่ะ

ใช่ฝรั่งเขาก็ค่อนข้างรูปร่างทวมอยู่แล้วนะคะ

ชาวประมงคนนี้อายุอนามก็สี่สิบปีอะค่ะ
มันก็เลยมีอาการปวดหลังเรื้อรังขึ้นนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่ค่ะ
นักท่องเที่ยวสองคนนี้เป็นชาวนอร์เวย์เขาไปถ่ายภาพสัตว์ป่าชายเลนบริเวณริมเขื่อนปากแม่น้ำ
แล้วก็ถูกโครนดูดอย่างที่บอกไปว่านายชัดเนี่ยพอไปช่วย
แล้วก็มีภาพนี้ออกมาได้รับการชื่นชมยกย่องจากคนไทยและทั่วโลก
ได้รางวัลเยอะมากนะคะ ผ่านไปสามปีเนี่ยค่ะเดินจับหลัง
ไม่ใช่ว่าภูมิใจนะคะว่าหลังนี้ได้สร้างรางวัลให้เขา

ใช้ชีวิตตามปกติได้แต่มันไม่สามารถขับเรือออกไปหาปลา
หารายได้มาเลี้ยงครอบครัวได้เหมือนเมื่อก่อน
ถ้าใครไม่เคยเป็นไม่รู้นะว่าการปวดหลังเรื้อรังเนี่ยมันทรมานแค่ไหน
เขาก็ไปให้คุณหมอตรวจรักษาที่โรงพยาบาลกระบี่ค่ะ เอ็กซเรย์ดูหมอก็บอกว่ากระดูกข้อต่อสันหลังเนี่ยมันมีจุดดำที่ข้อกระดูกตรงช่วงเอว ซึ่งขณะนี้เขา
บอกว่าเขายังไม่ได้รักษาค่ะเพราะว่าไม่มีเงินมีแค่ลูกที่ทำงานส่งเงินให้ใช้จ่ายบ้าง

นายชัดบอกว่าการเสียสละช่วยเหลือสองสามีภรรยาชาวนอร์เวย์ครั้งนั้นเนี่ย
แม้จะทำให้เขาต้องมาปวดหลังเรื้อรังไม่สามารถออกไปขับเรือประมงหาปลาได้
เขาก็ไม่คิดโทษใครนะเพราะว่ามันคือการตัดสินใจ
มันคือการกระทำของตัวเขาเอง
และถ้าหากมีโอกาสที่เขาจะสามารถช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนได้อีก

ตอนนั้นยังจำได้ดีติดใจอยู่ วันที่ไปได้ช่วยฝรั่งวันนั้นที่ว่าตก โคลนลงไป แล้วก็หลังจากนั้น ผมก็อยู่ได้สบายๆดีแต่ไม่นึกว่าทุกวันนี้มันจะเริ่มปวดเยอะขึ้นเรื่อยๆ ปวดหลังของผม แครับ ครับ อืม ล้วมัน ยังเจ็บอยู่ตอนนี้ก็ไปหาหมออยู่แต่ยิ่งปวดแต่มาหนักไม่ได้เลยตอนนี้

หมอบอกว่ากระดูกมันเป็นเป็นแผลเป็นรอยที่กระดูกข้อต่อเป็นรอยช้ำ

ตอนนี้ยังออกหาปลาอะไรได้ไหมครับ
มันได้อยู่แต่ก็ทำเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้ว

เราจะต้องช่วยเหลือคนอื่นเหมือนลักษณะที่แล้วมาเนี่ย
เรายังจะช่วยเหลืออีกไหมครับ อยากช่วยช่วย

ความตั้งใจก็ยังเหมือนเดิมตอนนี้อืม ยังเหมือนเดิมครับ
คือไม่โทษใคร แล้วก็ถ้ามีโอกาสจะช่วยใครได้ก็อยากจะช่วยอีก
แต่ว่าอาการนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อครอบครัวเขาแล้วก็ตัวเขามากค่ะ
เพราะอย่างที่บอกว่าพอเขาไม่สามารถขับเรือออกไปหาปลาได้เนี่ย

แล้วพอไม่มีเงินเนี่ยเขาก็ไม่สามารถไปรักษาอาการป่วยได้
ก็เลยอยากจะขอวิงวอนหน่อยนะคะ
หน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือเขาหน่อยได้ไหม
ให้อาการป่วยเขาหายเป็นปกติ
เขาจะได้สามารถกลับไปประกอบอาชีพเหมือนเดิมได้นะคะ
เอาก็ฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่อยแล้วกันนะคะ
ที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดกระบี่ให้กับประเทศไทยเป็นฮีโร่